คุณผู้ชมครับผมเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
มาตามล่าหาปลาช่อนตัวละแสนแสนแสนตัวเนี่ยนะ
ใหญ่เบลอ เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว
สิริวัลฟาร์มอยากรู้จริงว่าตัวมันใหญ่ขนาดนี้
ราคาเป็นแสนหน้าตาเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ผมกำลังมองหาเจ้าของฟาร์มสิริวัลฟาร์มอยู่อะครับ
พี่วันนี้แหละค่ะ ค่ะ นี่เหรอ เจ้าของฟาร์มพี่วันครับ
ผมมาวันนี้ผมกำลังตามหาปลาช่อนที่เขาบอกกันว่าตัวละแสน มีที่นี่เหรอ?
ใช่ค่ะ อยู่ที่เนี่ยค่ะ เป็นฟาร์มที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็มีใบอนุญาตพร้อมค่ะ โอ้มีใบอนุญาตพร้อม
แล้วปลาช่อนที่ว่ามันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ด้านหลังพี่วันเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมครับตัวเบ้อเร่อเทอเลยครับเนี่ย พี่วันครับ
ค่ะ ไอ้ปลาช่อนแบบนี้หน้าตางี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
มันเป็นปลาช่อนสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกปลาช่อนอเมซอนค่ะ ค่ะใช่ ปลาช่อนอเมซอนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกเลยอะ ปลาช่อนอเมซอนที่พี่วันเลี้ยงเนี่ยมานานสักกี่ปีแล้วครับ เลี้ยงปลาตัวนี้มาตั้งแต่ก่อนปีสามห้า โอ้ประมาณสักสามสิบ
ปีแล้วนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาตัวใหญ่แล้วเกล็ดเขาสวย ของพี่วันเนี่ยจะเลี้ยงในระบบธรรมชาติ ครับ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
สถานที่เอาไว้สำหรับทำอะไรครับเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องอนุบาลลูกปลาค่ะ ใช่ค่ะ ห้องอนุบาลลูกปลา อารมณ์ว่าเนอร์เซอรี่อะ เด็ก ใช่ ค่ะถ้าตัวที่ขึ้นมาจากพ่อแม่เขาเลยเนี่ย
ประมาณก้านไม้ขีดผ่าสี่ค่ะเขาจะเล็กมาก ใช่ค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง อย่างที่เห็นข้างๆเนี่ยแหละประมาณนี้เลยเหรอครับ
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้คือไซส์ สิบห้าถึงยี่สิบ
ของพี่วันเนี่ยจะเน้นขายต่างประเทศนะคะ
คือสมมุติว่าถ้าลูกปลาของพี่วันออกมาคอกนึงเนี่ย
พี่วันจะส่งออกจำหน่ายต่างประเทศเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ของพี่วันมีใบอนุญาตไซเตสค่ะ สามารถที่จะส่งออกได้ทั่วโลกได้
ใช่ไหม ยัง ใช่ค่ะใช่ค่ะยัง มีสวยงามกว่านี้ค่ะ

พี่วันจะให้ดูเสร็จแล้วพี่วันจะให้อุ้มด้วย

ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้เกือบเกือบร้อยโลค่ะ

ของพี่วันเน้นการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ
ตัวนึงเนี่ยนะมันราคาสักเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้

พี่วันครับเคล็ดลับความสำเร็จของเรา
ในการเพาะเลี้ยงปลาช่อนอเมซอน
ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้

อันดับแรกเลยเราต้องมีใจรักในสิ่งที่เราจะทำก่อน
ทำด้วยใจรักก่อนแล้วความสำเร็จมันก็จะตามมาทีหลัง

อยากจะลองทำธุรกิจแบบนี้ดูบ้าง

สำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วันมากนะครับ

ได้เห็นปลาช่อนโอ้โหตัวเป็นแสน

อยากจะมาดูก็ติดต่อมาได้นะครับ ค่ะยินดี

ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงกันจริง
แล้วก็ติดต่อไปสอบถามข้อมูล
เพิ่มเติมกับพี่สิริวัลกันได้เลยนะครับ